สิ่งที่รัฐบาลกำลังเผชิญตอนนี้นะครับ
นอกจากการแก้ปัญหาโควิดสิบเก้าแล้ว
ก็กลายเป็นความขัดแย้งภายในพักพลังประชารัฐซะเองนะครับ
เนื่องจากว่าสมาชิกของพักเอง
นั้นอยากจะให้มีการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพักใหม่
ติดตามพร้อมกันกับความเคลื่อนไหวการเมืองอื่นครับ
ข่าวความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐ
เพื่อให้เปลี่ยนตัวหัวหน้าพักจากนายอุตมะสาวนายน
มาเป็นผลเอกประวิตรวงสุวรรณประธานยุทธศาสตร์พรรค
ถูกปล่อยออกมาเป็นระยะและดูเหมือนจะมากขึ้นในช่วงนี้
โดยข่าวที่เกิดขึ้นอ้างไปถึงการที่พลเอกประวิทธิ
ได้โทรศัพท์ประสานงานด้วยตัวเองเพื่อขอให้กลุ่มสามมิตร
และกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าที่เป็นกรรมการบริหารพรรค
ลาออกให้เกินกึ่งหนึ่งจะได้เลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
พร้อมทั้งกระแสที่ว่านายอุตมะได้ตัดสินใจยอมลาออก
จากตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐด้วยตัวเองแล้ว
แต่ล่าสุดนายอุตมะสาวนายนในฐานะหัวหน้าพรรคออกมายืนยันว่ายังไม่ได้ลาออก
ปัจจุบันทุกอย่างยังเหมือนเดิม และทำหน้าที่ตามปกติ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
รวมถึงไม่ได้รับแรงกดดันจากทางพรรคการเมืองให้ลาออกจากตำแหน่งแต่อย่างใด
แต่ยอมรับว่ากระแสความวุ่นวายในพรรคพลังประชารัฐถือเป็นเรื่องเสถียรภาพทางการเมือง
ที่มีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชน
ส่วนพลเอกประวิตรเองก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่เคยโทรศัพท์ไปหากรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ
เพื่อขอให้แต่ละคนลาออกเรื่องที่เกิดขึ้นไม่เป็นความจริง
เป็นเรื่องของกรรมการบริหารพักแต่ละคนที่จะดำเนินการอะไร

เช่นเดียวกับการเสนอให้ตัวเองเป็นหัวหน้าพักนั้นก็ไม่ทราบเช่นกัน
และไม่เคยให้สัมภาษณ์ที่ไหนว่าจะรับหรือไม่รับตำแหน่งหัวหน้าพัก
เพราะการแต่งตั้งหัวหน้าขึ้นอยู่กับสมาชิกพัก
ส่วนความคืบหน้ากรณีสื่อโซเชียลนำเสนอภาพนายทหารคนหนึ่ง
ขณะนั่งแสดงกิริยาไม่เหมาะสมบนบัลลังก์ประธานรัฐสภา
ในห้องประชุมพระสุริยันอาคารรัฐสภาแห่งใหม่
วันนี้นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา
ได้เรียกเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรมารายงานแล้ว
เพราะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งข้าราชการรัฐสภา

ไม่อนุญาตให้บุคคลใดเข้าในช่วงนี้

ได้เห็นภาพแล้วเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
เรื่องนี้พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทอง
รองโฆษกองทัพบกระบุทหารคนดังกล่าว
เป็นกำลังพลในสังกัดกองทัพบก
ซึ่งหน่วยงานต้นสังกัดได้เรียกมาสอบสวนแล้ว
เจ้าตัวยอมรับผิดและรู้สึกเสียใจ

และผู้บังคับบัญชาได้ว่ากล่าวตักเตือน
พร้อมทั้งพิจารณาดำเนินการทางวินัยแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน